เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับทุกคนที่ชอบนวด
เชื่อว่าคนที่ดูหน้าจอตอนนี้ก็ชอบไปนวดใช่ไหมคะ
นวดผ่อนคลายไปมาคุณผู้ชมร้องไว้เลย

อันนี้เรื่องจริงนะคะพี่ตั๊กสิริพรเล่าให้เราฟังค่ะคุณผู้ชม
ตอนแรกขำฟังไปฟังมาเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
คืออย่างนี้ค่ะแม่ก็เล่าประสบการณ์สุดหลอนให้ฟังนะคะว่า
เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยค่ะแม่ตั๊กไปนวดคลายเส้น
ก็เหมือนกับที่เราไปเนี่ยแหละค่ะนวดแบบปกติเพราะว่าเมื่อยค่ะ

แต่ปรากฏว่า แม่หมอคนนวดคนนั้นนะคะคุณผู้ชม
ใช้กำลังดึงข้อเข่าค่ะแรงมากค่ะ
บอกว่าทนหน่อยทนหน่อยเราก็ทนนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเลยจ้า
คือต้องไปหาหมอกินยารักษาเนี่ยค่ะ
จะไปบ้างก็แค่นวดผ่อนคลายธรรมดานะคะ

ถ้าเวลาจะไปนวดแล้วถ้าเขาบอกว่าเจ็บน่ะ
ถ้าเราบอกว่าเจ็บแล้วเขาบอกให้ทนเนี่ยค่ะ

เพราะอาจจะส่งผลให้กระดูกแขนของเรามันหักได้
กระดูกขาแขนของเราเนี่ยมันแบบกร่อนได้

แล้วเขาดึงแบบจนแบบแม่น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลย

ดื่นนะบางทีนะมันมีอาการแบบเหมือนกระตุกกระตุกอย่างนี้ขา

ใครก็ตามนะเวลาไปนวดเนาะอย่าให้เขานวดแรงนะไม่ได้นะ
ถ้าเกิดหมอนวดบอกว่าทนไม่เอาเลย
วันก่อนสะบัดมันแข็งมากให้เด็กในกองเด็กในกองยังไม่เข็ด
ให้นวดข้างหลัง ลูกใช่ไหมนี่มึงไปอยู่วัดเส้าหลินมันวะ
ฝ่ามืออีดอกเป็นห้าห้านิ้วอยู่ข้างหลังแม่อะ
โอ้โอ้ยขนาดแค่โอ้ยโอ้ยนะยังไม่ถึง
ดูข้างหลังแบบมันเขียวมันม่วงอะแล้วเป็นรอยนิ้วเลยห้านิ้วโอ้โห

คือแม่เจ็บจริงแต่ว่าด้วยความแม่เป็นคนอารมณ์ดีอะ
เล่าสักขำ แต่แกเจ็บจริงนะ เล่าเป็นเรื่องตลกไปแล้ว อาการเจ็บปวดจริง
เจ็บจริงเอาเป็นว่าครั้งหน้าไม่ต้องไปเจอกับคุณพี่หมอนวดแล้ว
ต้องระวังไปเจอกับนี่เลยหมอนวดข้างตัวเขา

ไม่อีกทีก็ไปโรงพยาบาลไปหานักกายภาพบำบัดเลย